เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้พาทุกคนมาหาอะไรแซ่บแถวย่านซอยเพชรบุรี สิบสองหน่อยนะคะ
ที่นี่เขามีเมนูเด็ดขึ้นชื่อที่ขายดีก็คือยำปลาดุกฟู
ยอดขายวันละเหยียบแสน
และอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของร้านนี้
ตามไปหาคำตอบกันกับร้านเจ๊ก้อยอีสานซีฟู้ดไปจ้า เจ๊ก้อยอีสานซีฟู้ดร้านดัง

เทวีซอยเพชรบุรีสิบสองเป็นร้านอาหารอีสานที่เปิดมานานกว่ายี่สิบห้าปีแล้วล่ะครับ
จากร้านรถเข็นเล็กจนกลายมาเป็นร้านดังย่านราชเทวี
ด้วยเมนูเด็ดทั้งส้มตำคอหมูย่างไส้ย่าง
และเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเลยนั่นก็คือยำปลาดุกฟู
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหกสิบตัวเลยล่ะครับ

เต็มจานแบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชม
วันนี้น้องใบตองขอพาคุณผู้ชมมาเปิดเคล็ดลับความรวย

เพื่อที่จะมาทำยำปลาดุกฟู
นี่คือเมนูขายดีของร้านเลยนะ

แกะกระดูกเอาหนังออกหมดทุกอย่าง

อะไรคือสูตรเด็ดเคล็ดลับความแตกต่างของยาปลาดุกฟูร้านเรา
แกะด้วยมือแล้วก็บดด้วยเครื่อง
เราจะใส่แป้งนิดเดียวแล้วเราก็จะใช้ไฟแรงหน่อยค่ะ

ปกติวันหนึ่งใช้ปลาดุกย่างกี่ตัว ห้าสิบตัวค่ะ

ปลาดุกตัวใหญ่มากยอดขายดีกว่า
เขาบอกว่าแค่ปลาดุกเนี่ยนะ
วันหนึ่งห้าสิบหกสิบตัวและยอดขายรวมทั้งร้านเนี่ย

แล้วร้านแม่เปิดสิบโมงเช้า

ช่วงเย็นค่ะช่วงประมาณทุ่มถึงสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจะเยอะ
ตีสองไปแล้วก็ยังมีลูกค้าถึงว่าเปิดถึงตี
หลายคนบอกว่าฉันต้องการความแซ่บยำค่ำคืน
ขอเข้าครัวไปล้วงสูตรเด็ดเลยนะแม่นะ
เรียกว่าขายดีจนน้องใบตองต้องขอล้วงสูตรลับการทำเมนูยำปลาดุกฟู
แต่ขั้นตอนการบดการทอดจะมีอะไรบ้าง
เราตามพ่อแมวสามีของเจ๊ก้อยไปเปิดสูตรลับการทำเมนูยำปลาดุกฟู
เรียกว่าเป็นสูตรพารวยจะมีอะไรบ้างตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เมื่อกี้เนี่ยแม่บอกว่าก่อนที่จะมาบดตรงนี้ก็คือต้องมีการเลาะใช่ไหมคะ

แยกเนื้อแยกหนังออกใช่ไหมแล้วก็แยกกล้างออกด้วย
แล้วทำไมพ่อต้องเอามาบดด้วยเราไม่ใช้การแบบสับ
เอามาใส่เข้าเครื่องนี้เราถ้าสับก็สับไม่ไหวครับ

เครื่องเลยฮะให้บดให้ละเอียดให้เนื้อปลามันนิ่มนะครับ

ทุกคนดูนะ อันนี้เหมือนเครื่องบดเหมือนหมูอะ คือบดรอบเดียวมันก็จะออกมาแบบนี้ เนื้อมันจะฟู หลังจากบดเสร็จนะคะ ขั้นตอน
คือสำคัญมากเราจะมาทำการทอดปลาดุกให้ฟู แต่พ่อบอกว่าเคล็ดลับเลยก็คือ อันนี้คือไฟแรงสุดเลยไหมคะเพราะอะไรคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อน ใช่เพราะน้ำมันจะได้
หลังจากบดเสร็จนะคะถ้าตอนนี้คือสำคัญมากเราจะมาทั้งการทอดปลาดุกให้ฟู

อ่า โห โห แล้วก็ต้องคนก่อนนะครับ น้ำมันก่อนนะครับ น้ำมัน
เกิดน้ำมันใหม่ เราไม่คนตรงกลางมันอ่า ค่ะ

มันก็จะเร็ว วิธีการออกก็
ก็ได้ฮะ ต่อไป

ขอลองบ้างนะพ่อนะไปนะประมาณนี้ได้ไหมพ่อ แล้วก็ อันนี้กำเหมือนกันถูกไหมประมาณกำกำ
ให้ปลาดุกออกมาฟูไม่ไหม้และกลม

ไปใกล้ไม่กระเด็นไม่กระเด็น โอ้โอ้

ทำยำปลาดุกฟูเป็นแล้วค่ะ
ไม่อยากจะบอกทุกคนว่านี่คือปลาดุกฟูฝีมือดิฉัน
พ่อแม่ภาคภูมิใจก็วันนี้แหละจ้า
และนอกจากเมนูยำปลาดุกฟูที่ร้านเนี่ย
เขายังมีเมนูขึ้นชื่ออีกก็คือหมูย่าง

เครื่องปรุงมีน้ำหมักสูตรเฉพาะของร้าน

จะได้นุ่มแล้วก็หอมแล้วนะครับ
ต่อไปก็เป็นน้ำหมักใส่ไปเลยนะครับ
แล้วตอนนี้เราก็เอามาขยำอีกทีหนึ่งครับ

เกิดมาจากพริกกับน้ำตาลนะครับหมักเสร็จแล้วเราเราก็ไปย่างกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นการล้างไส้หมู ล้างด้วยเกลือสองห่อกับ
หมูประมาณสี่กิโลไม่ต้องกลัวเค็มแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างออกอีกอย่างนี้เราก็ต้องขยำก่อนฮะขยำก่อนทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำเปล่านะครับประมาณสัก
ต่อไปก็เป็นการหมักไส้เพื่อเอาไปย่างหมักด้วยซอสปรุงรสเรานะครับใส่พอประมาณ
นะครับ ต่อไปก็เป็นพริกป่นนะครับ เพิ่มสีสันให้มันสวยงาม
นะครับ ขยับขยำพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปย่าง

ก็จะนำไปย่างร้อนจัดลงบนจานพร้อมน้ำจิ้มเด็ดสูตรมะขามเปียกที่ทางร้านเนี่ยเคี่ยวเองกว่าหนึ่งชั่วโมง
จากเมนูหมูย่างและไส้ย่างแล้วที่ร้านก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ
ต้มแซ่บปลานิลพริกขี้หนูสวนโดยเริ่มจากการนำข่าตะไคร้เห็ดปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวใบมะกรูดหอมแดงน้ำตาลทรายและพริกขี้หนูสวนมะเขือเทศเติมน้ำซุปต้มจนน้ำเดือดจากนั้นนำปลานิลลงหม้อรอจนสุกโรยด้วยต้นหอมซอยขึ้นช่าย
แค่นี้เราก็จะได้ต้มแซ่บปลานิลพริกขี้หนูสวนร้อนๆแบบนี้แล้วล่ะครับเอาเป็นว่าได้เวลาที่น้องใบตองจะไปชิมความอร่อยกันแล้วล่ะครับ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
มีข้าวคั่ว มีความเปรี้ยว เผ็ด เค็ม แต่ไอ้เจ้าตัวไข่มดแดงอะมันมัน
พอเคี้ยวไปอะมันกรุบมากอร่อยมากเลยค่ะรสชาติดีจัดจ้านแซ่บทุกเมนู
อร่อยกับเมนูจัดจ้านของร้านเจ๊ก้อยอีสานซีฟู้ดกันไปแล้ว
ต่อไปเราเปิดเส้นทางชีวิตของเจ๊ก้อยที่กว่าจะยิ้มได้แบบนี้
ต้องสู้ชีวิตเก็บเงินกว่าสิบปี
เพื่อจะมาทำร้านส้มตำรถเข็นด้วยเงินลงทุนเพียงสามหมื่นบาท

แต่ชีวิตสู้กลับเมื่อสามีของเจ๊ก้อยแอบพาผู้หญิงเข้าบ้าน

ก็ไม่รู้ระแคะระคายอะไรเลยค่ะ

แต่ว่าคนที่บ้านแถว หมู่บ้านเขาก็เมาส์กันว่า
พ่อแต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมฟุ้งเลยอะไรอย่างนี้

วินาทีนั้นที่แม่เห็นความรู้สึกเป็นยังไง?

แต่ใจก็แบบว่าเสียใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
พ่อเขาแบบว่าตอนนั้นเขาหล่อเนอะ อ๋อพ่อเขาหล่อ

เราไปทำยังไงถึงพาผู้หญิงเข้าบ้าน

ก็ผู้หญิงก็อยากเห็นบ้าน

ไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้

ทนได้คืออยู่กันสามคน
อยู่กันสามคนเราอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างล่าง

เขาก็บอกว่าเขารับไม่ได้นะ

แต่ถ้าเกิดว่าก้อยรับได้ก้อยก็อยู่ไป
เราก็เลยบอกว่าเออเรารับได้เราเราอยู่ได้
เราอยู่ได้ และเขาอะ ใช่เราอยู่ได้

คือยอดมันก็ค่อยกระเทิบกระเทิบขึ้นใช่ไหมจากหมื่นเป็นสองหมื่นสามหมื่น
จากที่เมื่อก่อนมีโต๊ะกี่โต๊ะนะแม่ ร้านรถเข็นเล็ก ห้าหกโต๊ะ ห้าหกโต๊ะ
และปัจจุบันมีทั้งหมดกี่โต๊ะร้านนี้ สี่สิบห้าโต๊ะ
ด้วยความขยันและความสู้ชีวิตของเจ๊ก้อยและพ่อแมว
ก็ทำให้ร้านเจ๊ก้อยโด่งดังมีชื่อเสียงและอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อ
นั่นก็คือ กุมารที่ชื่อว่าน้องทาวินองค์นี้นี่แหละครับ
แม่บอกว่าแม่มีวันหนึ่งแม่เคยฝันแม่ฝันว่าอะไรคะ
ฝันเห็นเด็กผู้ชายตัวอ้วนๆกลมๆน่ารักน่ารักเขามาขออยู่กับเรา
ก็เลยไปปรึกษากับพี่สาวว่าทำไมเราฝันแบบนี้ฝันแทบทุกวันเลย
แล้วเขาก็เลยแนะนำเราว่าให้เราอะเออเราลองเลี้ยงกุมารดูไหม
เราก็เลยบอกว่าเออลองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเช่า

ชื่อทาวินค่ะพอกลับมาบ้านเราก็ขอเขาว่าขอให้แม่ขายของดีๆนะ
ขอให้แม่ได้ยอดนะแล้วเดี๋ยวแม่จะมีของรางวัลให้อะไรอย่างนี้

ก็ซื้อพี่สิงห์มาให้เขา
ตอนนั้นแม่รู้ได้ไงว่าแม่จะซื้ออะไรยังไง
เขาก็จะมาเข้าฝันนะคะเขาก็แบบว่าแม่แม่ทาวินอยากได้อันนี้อะไร

ก็ไม่เคยตกเลยตั้งแต่มีเขา

ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเนอะ

ฝ่าฟันจับมือเคียงข้างกันมาขนาดนี้
มีอะไรอยากจะขอบคุณผู้หญิงคนนี้ไหม
ขอบคุณที่ใจเย็น
ขอบคุณที่ที่แม่ไม่ไม่ด่าพ่อ

ตอนนี้เริ่มจะเริ่มจะวีนแล้ว

ก็ชอบบ่นชอบแวบไปนู่นแวบไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
พอแวะไปก็แวะไปไหนมาอีกแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเพราะเราเป็นห่วงใช่ไหม ใช่กลัวเขาแบบว่าเป็นเหมือน
ดูคอยคอยสังเกตอย่าเป็นนะอย่าเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ทุกสิ่ง
ทุกอย่างเราก็ทำให้เขาหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายคือเรื่องที่มันเป็นอดีตมันก็ผ่านไปเนาะแม่นะทุกวันนี้ก็มีความสุขจับมือฝ่าฟันกันมา
อยากให้พ่อกับแม่แชร์เคล็ดลับ
ที่ทำให้ทุกวันนี้ร้านเราประสบความสำเร็จหน่อย
ต้องอดทน ดัดแปลงไปเรื่อยๆ ที่ เอาใจลูกค้าให้ได้คุณภาพ ต้องมาระดับหนึ่ง อดทนเนาะ ค่ะ
ขยันค่ะแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีทุกวัน

ร้านเราก็จะอยู่ระหว่างเพชรบุรีสิบสองกับเพชรบุรีสิบสี่
ตึกยุพินอพาร์ตเมนต์นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสามนะคะ
เชิญมาลองชิมดูนะคะว่าจะถูกปากหรือเปล่าค่ะ
ขอบคุณพ่อแมวกับแม่ก้อยนะคะมาร่วมแชร์เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้